มีคลิปข่าวให้คุณผู้ชมดูระทึกและตื่นเต้นจริงนะครับ
เหตุการณ์หนึ่งมีคนในบ้านเขาแจ้งมา
บอกว่าหนุ่มวัยยี่สิบหกปีซึ่งเป็นญาติกันคุ้มคลั่ง
และก่อนหน้านั้นถือมีดไล่ทำร้ายคนในบ้านคนในครอบครัว

ตำรวจมาถึงต้องใช้ยุทธวิธีแบบนี้

จะยอมไม่ยอมจะวางมีดไม่วาง
ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งตะโกนออกมาจากห้องเลย

คุณผู้ชมดูเหตุการณ์ว่าสุดท้ายเนี่ย
ตำรวจจะสามารถที่จะควบคุมตัวได้หรือไม่
นะครับ
มีดลง ผู้กองจะนับหนึ่งถึงสิบถ้าเองไม่วางมีดนะ
จะเอายังไง ถ้าเองมาก็คือจบหนึ่ง สอง ที่ตำรวจ
ครับตอนนี้ จะวางไหมถ้าวางก็คือไม่เป็น
ผู้กองจะขึ้นไปคนเดียวถ้าเองวาง วางหรือ
ฟัง บอกว่าอย่ามายุ่งกับผมออกไป มานี่เร็วดิ

นั่นเอ้าเจ็ด มึงไปมึงก็มาเลย

หนึ่งถึงสิบ เมื่อกี้นับถึงเจ็ดแล้วใช่ไหมฮะคนข้างในเนี่ยโวยวายออกมาเลย
ท้ายที่สุดเนี่ยยังไงรู้ไหมครับคุณนับไม่ทันถึงสิบหรอก

คือเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นที่บ้านแห่งหนึ่งนะฮะ

พฤกษาสิบห้าซอยสิบสามทับเก้าตำบลแพร่กษาใหม่
อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับ

และคนในครอบครัวของบ้านหลังนี้ก็แจ้งมา
บอกว่าคนในบ้านมีอาการเมาเมายาครับ
คุ้มคลั่งเดินถือมีดไล่ทำร้ายคนในครอบครัว
คนในครอบครัวต้องพากันวิ่งหนีตายออกมาอยู่นอกบ้านนะครับ
แล้วก็มีการแจ้งให้ตำรวจสพบางปูสมุทรประการได้รับทราบ
ตำรวจมากว่า ยี่สิบ นายพร้อมอาวุธก็คือ
ง่ามไม้งามทั้งหลายแหล่เหล็กง่ามทั้งหลายแหล่

ก็พบว่าชายคนดังกล่าวซึ่งมีอายุ ยี่สิบหก ปี
หนีขึ้นไปอยู่ชั้นสองในมือถือมีดเอาไว้ขังตัวเองเอาไว้
เจ้าหน้าที่ใช้การเจรจาอยู่นานกว่า สามสิบ นาที

เดินลงจากชั้นบนมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
คนชาวบ้านแล้วก็คนในครอบครัวก็ยังตกออกตกใจไม่หายเลยนะฮะ

ทำการสงบสติอารมณ์ที่โรงพักเพื่อรอการสอบสวนต่อไป
อันนี้ขอบคุณด้วยนะฮะเพราะว่าเจ้าหน้าที่คนหนึ่ง
ไลฟ์สดเหตุการณ์ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางปูเนี่ยเข้าควบคุมสถาน